ไปต่อกันที่มาดามแป้งหรือว่าคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะคะ
ประธานสโมสรการท่าเรือเอฟซีในศึกไทยลีกหนึ่ง
เมื่อวานนี้ค่ะโครมาดามภายใต้โครงการคลองเตยดี
ก็ได้เชิญชวนแฟนคลับของทีมการท่าเรือ
ห้างร้านต่างในคลองเตยแล้วก็ทั่วกรุงเทพนะคะ
ร่วมการบริจาคอาหารแห้งและวัตถุดิบสำหรับประกอบอาหาร
พร้อมทำทางข้าวกล่องข้าวกลางวันนะคะ

หลังจากที่ผ่านมาดำเนินการมาแล้ว เจ็ด วันติดต่อกันนะคะ
ซึ่งมาดามแป้งก็บอกค่ะว่ายังไม่เพียงพอต่อความเดือดร้อนนะคะ
ใครที่สนใจสามารถร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง
และสิ่งของจำเป็นได้ที่วัดคลองเตยในเขตคลองเตยทุกวัน
ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงจนถึงบ่ายสามโมงค่ะ